เรื่องของโชคลาภเนี่ยเวลาไปขอที่ไหนแล้วเนี่ย
ถ้าได้ดังใจปรารถนาแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนตามคำขอไว้นะคะ
บนบานสารกล่าวไว้โชคลาภเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทุกขลาบซะ
เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแก้บนที่ต่างกันหน่อยค่ะ
ที่สำนักสงฆ์สรรป่าตึงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เห็นเขาบอกว่าแม่นนักแลหลายคนบอกว่าถูกหกงวดติดแล้วว่า
ก็เลยต้องกลับมาแก้บนแบบนี้การันตีด้วยของไหว้ของแก้บนแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศที่สำนักสงฆ์สรรป่าตึงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คลาคล่ำไปด้วยผู้คนชาวบ้านนักเสี่ยงโชคหลายสิบรายค่ะ
ทยอยนำผลไม้พร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนพวงมาลัยไปถวายแก้บนพระศรีวลี
หลังจากที่ไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
งวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
หนึ่งในผู้ที่ปุ๊บปั๊บรับโชคก็คือคุณจัญญาภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
เล่าบอกว่าหลังจากที่มาไหว้ขอโชคขอลาบขอพร
ปรากฏว่าได้จริงคุณได้เลขท้ายสองตัว
ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดเจ็ดสี่ใบ
ถูกค่ะก็เลยต้องกลับมาแก้บนร่วมกับชาวบ้านรายอื่นแบบนี้
เห็นเขาบอกว่างวดนี้ชาวบ้านได้และโดนกันเยอะมาก

ดูของแก้บนเยอะแยะเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเราพาไปที่นี่
อยากเดี๋ยวพาไปเองเลยเพราะว่าอยากได้เลขบ้างเนี่ยนะคะ
เอาไม่ต่างจากที่วัดอินซีอำเภอเมืองพิศนุโลกค่ะ
จุดนี้เขาก็บอกว่าแม่นเหมือนกัน ชาวบ้านค่ะ ไปร่วมพิธีบวงสรวงเจ้าแม่จันสุดาเขาบอกว่าเจ้าแม่จันสุดาเนี่ยเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนอยู่ภายในวัดนี่แหละ แล้วก็มีชาวบ้านเอาเครื่องเส้นไหว้เอาชุดไทยมาถวายเจ้าแม่
ต้องเอามาถวายสิคะเพราะว่ามีคนได้เลขเด็ดไปจากเจ้าแม่นี่แหละ
แล้วก็ไปถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดล่าสุดเลยเจ็ดเจ็ดแล้วก็เลขหน้าสามตัว

แถมบางคนได้รับโชคลาภจากเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง
เคียนทองต้นนี้นะคะชาวบ้านขุดพบจากในบึงทองหลาง
เขาใช้คำนี้นะบึงทองหลางในพื้นที่ตำบลวัดพริก
จุดนี้มีการขุดลอกบึงจะเก็บกักน้ำ
แต่ไปเจอค่ะไปเจอท่อนท่อน ต้นตะเคียนอยู่ในน้ำ
ก็เลยทำพิธีอันเชิญขึ้นมามาจากก้นบึง
เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ขึ้นมาสิบสี่ให้โชคเลยสิบหกมีนาคมค่ะ
ปิดท้ายไปที่ชะอวดนครศรีธรรมราชกันหน่อย
ที่วัดเขาพระทองคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านแน่นวัดเลยค่ะแห่แหนกันไปนะคะ
บูชาหัวมโนแหวนหัวมโนรุ่นแรกที่ทางวัดจัดสร้างขึ้น
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนี่ไงนี่ไงคุณ
เห็นเขาเล่ากันว่าไอ้แหวนแบบนี้สามารถที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ

แล้วเนี่ยทางเจ้าอาวาสก็คือพระมหาอารยนันต์อนันโท
เจ้าอาวาสบอกว่าชาวบ้านมีความเชื่อว่า
หัวนโมเนี่ยเป็นแหวนหัวนโมที่สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายคุณสายมนต์ดำ
รวมทั้งป้องกันโรคโควิดสิบเก้าที่แพร่ระบาดอยู่ได้
หลายคนก็เลยสนใจมาเช่าบูชากันจำนวนมาก

ก็โทรมาที่วัดมาจองกันค่ะคุณค่ะ

ทีนี้ทางวัดกำหนดพิธีปลุกเสกหัวนโมแล้วก็แหวนหัวนโมเนี่ย
ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
จะมีการแจกจ่ายหัวนโมห้าพันชิ้นให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธี
เพื่อนำไปบูชาเป็นเครื่องรางของขลัง
แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้
น่าสนใจนะนายกน่าจะไปเช่าบูชามาแจกประชาชนคนไทยบ้าง
นอกจากหน้ากากอนามัยเหรอ ใส่พร้อมกัน ใช่